คุณผู้ชมฮะถ้าผ่าตัดไม่สำเร็จคนไข้ก็ตาย

นักวิชาการด้านการศึกษาอาจารย์สมพงษ์จิตระดับออกมาบอกว่าเนี่ย
ปีของบิ๊กตู่เรื่องของการปฏิรูปการศึกษา
จะผ่าตัดการศึกษาไทยแต่ผ่าตัดไม่สำเร็จนะฮะ
เพราะว่านักการเมืองที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรี

สวัสดีคุณบัคคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องการศึกษาต้องสนใจครับ

แล้วเราจะต้องตั้งวงคุยกันบ่อย
ผมเคยตั้งวงคุยกับนักวิชาการ
และคนในแวดวงการศึกษาหลายคน

ฟังแล้วละเหี่ยใจ
โดยเฉพาะที่เคยคุยกับอาจารย์สมพงศ์จิตระดับ
อาจารย์สมพงศ์เนี่ยเป็นนักวิชาการด้านการศึกษา
ที่กล้าออกแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมามากที่สุดคนหนึ่ง
หัวข่าววันนี้ที่พาดหัวว่า
ฟันทงแปดปีบิ๊กตู
ปฏิรูปการศึกษาเหลว
นักการเมืองหงอค่าราชการไม่ยึดประโยชน์นักเรียน

อาจารย์สมพงศ์บอกว่าช่วงแปดปีที่ผ่านมา
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์

การปฏิรูปการศึกษา ล้มเหลว

ของรัฐบาลของนักการเมืองและนักปฏิรูป

มีผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ
แต่ทำไมมันไม่สามารถจัดการ
และการปฏิรูปการศึกษาได้
มีแต่จะเสียเวลาเสียทรัพยากร
ทำให้สังคมไทยเริ่มสิ้นหวังกับการศึกษา

ตั้งแต่คณะคอสช รัฐประหาร

ใช้คนเข้ามาปฏิรูปประเทศจำนวนมาก
มีสมามีสภาปฏิรูปแห่งชาติสองร้อยห้าสิบคน
มีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศสิบสามชุด
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาห้าคน
มีรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาอีกแปดคน
มีรายงานการปฏิรูปหนึ่งร้อยสามสิบเล่ม
มีวาระการปฏิรูปสามสิบเจ็ดวาระ
และก็มีข้อเสนอการปฏิรูป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ข้อ
นี่ฟังดูตัวเลขแล้วมัน

แต่คุณสมพงศ์บอกว่าอาจารย์สมพงศ์บอกว่า

ก็ไม่ไม่สามารถปฏิรูปประเทศ
และไม่สามารถปฏิรูปการศึกษาได้
กลับติดลมอยู่กับที่ไม่ไปไหน
เห็นแต่การใช้อำนาจเพิ่มมากขึ้น
เช่นใช้อำนาจคอสช.
ที่ออกมาจัดการควบคุมกระทรวงศึกษามากกว่า สิบสี่ ฉบับ
แต่ว่าไม่ช่วยให้กระทรวงศึกษาดีขึ้น
กลับสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับกระทรวงศึกษามากขึ้น
เช่นการออกคำสั่งคอสช
เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวง
ที่สร้างความขัดแย้งระหว่างศึกษาธิการจังหวัด
และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
คณะกรรมการปฏิรูปชุดต่างที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ จัดทำแนวทางแล้วก็หมดหน้าที่
ไม่มีการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติ
จนเกิดการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็คณะกรรมการปฏิรูปที่มาทำงาน

ไม่เปิดโอกาสให้ทุกคนให้หลายฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม
แต่กลับคัดเลือกเอาคนพวกเดียวกันมีแนวความคิดเหมือนกัน
ก็เลยทำให้แนวคิดการปฏิรูปมันติดกรอบ
ทีนี้ในส่วนของกระทรวงศึกษาล่ะเป็นยังไง
ที่อาจารย์สมพงศ์บอกเนี่ย
ที่เป็นข่าวว่านักการเมืองเกรงใจค่าราชการไม่ยึดประโยชน์นักเรียน
แต่ยึดประโยชน์ครูเป็นยังไง
อาจารย์สมพงศ์บอกว่าในส่วนของกระทรวงศึกษา
จะเห็นว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยการศึกษาไทยมันยิ่งแย่ลง
เด็กเกิดน้อยลงโรงเรียนถูกปิดตัวมากขึ้น
แต่กลไกของระบบราชการของกระทรวงกลับดีขึ้น
มีข้าราชการระดับสูงเพิ่มขึ้น
มีช่องทางในการไต่เต้าเพิ่มมากขึ้น
ต้องเสียงบประมาณรายจ่ายเป็นเงินเดือนและวิทยาฐานะเพิ่มมากขึ้น
มันสวนกันอย่างสิ้นเชิง
สาเหตุที่ไม่สามารถจัดการและผ่าตัดปัญหาเหล่านี้ได้
เพราะนักการเมืองที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าเปลี่ยนแปลง
เกรงใจข้าราชการไม่ยึดประโยชน์นักเรียนเป็นที่ตั้ง
แต่กลับยึดประโยชน์ของครูแทน
แล้วปิดท้าย อาจารย์สมพงศ์บอกว่า
ระบบต่างเนี่ย กำลังกัดกินเด็ก
แล้วเราจะปล่อยให้การศึกษา กัดกินคุณภาพเด็ก
กินงบประมาณเด็ก ควรจะได้รับต่อไปหรือ
ผมมองว่าแปดปีที่ผ่านมา
มันทำการศึกษาเน่าเฟะไปแล้ว

ถ้าจะมีความดีอยู่บ้างก็เช่นว่า
มีพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่
การเพิ่มค่าใช้จ่ายรายหัวใหม่
มีกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
มีการพัฒนาหลักสูตร
หลักสูตรฐานสมรรถนะเป็นต้น

ฉะนั้นการออกมาชำแหละวงการศึกษาที่ตรงไปตรงมาแบบนี้เนี่ย
คำถามที่ตามมาก็คือว่า
เขาจะฟังอาจารย์สมพงศ์ไหมครับ
เขาเชื่อในสิ่งที่อาจารย์สมพงศ์พูดไหม
เขาเห็นในสิ่งที่อาจารย์สมพงศ์เห็นไหม
ถ้าเขาเชื่อและเห็นว่านี่คือความเป็นจริง

นี่คือโจทย์ใหญ่ของประเทศนะ
เมื่อสองสามปีก่อนเนี่ย
อาจารย์สมพงศ์เคยบอกผม
บอกว่าถ้าเราไม่เอาจริงเอาจัง
กับการปฏิรูปการศึกษา
มาตรฐานการศึกษาของเรา
มันจะหล่นไปอยู่ท้าย
หรือเกือบรั้งท้ายในอาเซียนสิบประเทศ
นี่มันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ

เห็นที่เขาส่งกันในไลน์เรื่องการศึกษาเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าจะทำให้ประเทศไหน
อ่อนแอในเรื่องการพัฒนาประเทศเนี่ย
ต้องทำให้การศึกษามันแย่
แล้วก็จะผลิต บุคลากรออกมาที่แย่

วิศวกรแย่ออกมา
การศึกษาแพทย์แย่
ก็จะผิดผลิตแพทย์ที่แย่ออกมา
ฉะนั้นถ้าการศึกษาเป็นอย่างนี้
บุคลากรที่จะออกมาพัฒนาชาติ
เขาบอกว่าน่าเป็นห่วง
ผมก็เลยหยิบเอาเรื่องการศึกษามาปฏิรูปอีกทีนึง
เพื่อจะถามไปถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า
เสียงจากภาพสะท้อนของการศึกษา
ที่เราพยายามปฏิรูปมาแปดปี

ผมเคยพูดถึงเรื่องปฏิรูปการเมือง
เคยพูดถึงเรื่องปฏิรูป ตำรวจ
พอมาดูเรื่องการปฏิรูปการศึกษา
ที่อาจารย์สมพงศ์หยิบยกขึ้นมา

ฉะนั้นนี่ก็คือคำถามที่ต้องตั้งคำถาม
วันนี้ขอขีดเส้นใต้ปิดท้าย
ด้วยเรื่องดีสักเรื่องหนึ่งเถอะ

สคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
กับงานคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นความหวัง

นิทัศกาลสคบเมื่อวานวันที่ยี่สิบ

ที่โชว์ให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
โชว์ให้รัฐมนตรีอนุชานาคาสัย
ฟังในวันที่มีงานจัดนิทัศกาลเมื่อวาน
มีตัวเลขที่น่าสนใจและเป็นตัวเลขดี

สคบแก้ไขปัญหาให้ผู้บริโภค
สามารถยุติได้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่อง
ผู้บริโภคได้รับการเยียวยาความเสียหายเป็นเงิน
ไม่ใช่ สามร้อยแปดสิบสี่
กว่านะมีตัวเลขกลมคือ
ผู้บริโภคได้รับการเยียวยาความเสียหาย
สคบทำหน้าที่ฟ้องคดีแทนผู้บริโภค สี่ร้อยยี่สิบสอง ราย
เป็นผลให้ผู้บริโภคได้รับการเยียวยาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาท
แล้วที่เป็นข่าวดีประเด็นก็คือว่า

คบเดินหน้านำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล
ประยุกต์ใช้ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภค
เช่นระบบร้องทุกข์ออนไลน์ ระบบไก่เกลี่ยออนไลน์
การจดทะเบียนขายตรงออนไลน์เป็นต้น
ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวเลขการหลอกลวงของผู้บริโภค
ช่วงหลังเนี่ยโดยเฉพาะที่อยู่ในความรับผิดชอบของสคบเนี่ย

แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันโน่นไปโผล่การหลอกลวงแบบแชร์ลูกโซ่แบบคอนเซนเตอร์
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่นำหน้าหน้าที่ของสคบ.
เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้กำลังใจกันครับว่า
ในช่วงภาวะที่มีการหลอกลวงกันมากมาย
สคบก็ได้ทำงานคืบหน้า
แทนคนที่เดือดร้อนแทนคนที่ถูกหลอก
แทนคนที่ได้รับความเสียหาย

ขีดเส้นใต้เมืองไทยทั้งสองเรื่องสำคัญเลยนะครับ